บางทีก็ตั้งรับไม่ทัน

ก็กลายเป็นถูกมองว่าเป็นผู้หญิงแรง

คือเธอบอกว่ามีสามีคอยประคับประคอง

ก็หันมาจับธุรกิจทำหมาล่าเดลิเวอรี่
ตั้งใจทำมาหากินช่วยแบ่งเบาภาระสามี
ก็มาโดนเมาส์ว่าพี่หนุ่มไม่เลี้ยงดูเข้าไปอีก
ไปฟังการเปิดใจของเธอกันหน่อยค่ะ
ที่อยากทำเนี่ยคืออยากช่วยพี่หนุ่มทำมาหากิน

ก็อย่างที่ทราบมรสุมข่าวเยอะมาก เยอะมาก

การยังไงจัดการกับความคิดของตัวเองก่อน
แรกๆเลยเนี่ย ค่อนข้างที่จะ

เพราะว่าไม่เคยมาอยู่นะยืนอยู่
จุดตรงนี้เป็นจุดที่คนสนใจในชีวิตเราถูกไหมคะบางข่าวก็
ไม่ได้เกิดขึ้นจริง บางข่าวก็จริงแต่เกินอย่างเงี้ยค่ะ มันกลายเป็นว่า จุดตรงกลางของการที่ยืนตรงเป็นภรรยาของศรราม มันมันไม่มีอะไรที่มันเป็นพอดี

แต่พี่หนุ่มก็ให้คำปรึกษาแนะนำอยู่ข้าง

คอยใช้คำพูดที่แบบให้แบบติ๊กคิดได้
สามีนี่แหละนะคะที่คอยเป็นกำลังใจรวมไปถึงน้องวีจิด้วย

เวลาร้อนก็ต้องหาอะไรเย็น